คุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์น่าตกใจเกิดขึ้นกลางตลาดเมืองสะดาวที่จังหวัดสงขลานะคะ

เป็นพ่อค้าขายเนื้อหมูรสเร่ซาเล้งพ่วงข้างเคลื่อนที่
คือเป็นรถชาเล้งแล้วเขาก็ขายเนื้อหมูไปด้วย

เขามีปืนลักษณะเป็นจุดสามแปดนะคะแล้วเขาเก็บเอาไว้ในกระเป๋าสะพาย
แล้วก็ขี่ไปตามถนนแล้วก็ขายของไปด้วยค่ะ
ปรากฏว่ามีลูกค้ามาซื้อเนื้อหมู
จังหวะที่เขาโน้มตัวเนี่ยยื่นเงินทอนให้กับลูกค้าค่ะ
ไอ้ปืนที่เก็บอยู่ในกระเป๋าอะไม่รู้ที่ท่าไหนเหมือนกันนะคุณผู้ชม
มันลั่นแล้วมันไม่ได้ลั่นออกไปที่ไหนนะคะ
ลั่นเข้ากลางอกเขาเลยเขาล้มลงไปอยู่ตรงกลางถนนแล้วสุดท้ายเสียชีวิตค่ะ
เนี่ยนะคะภาพจากกล้องวงจรปิดจับวินาทีนี้เอาไว้ได้เลยนะคะ
เป็นพ่อค้ารถซาเล้งพ่วงข้างขายเนื้อหมูเนี่ย
จังหวะที่เขากำลังเอื้อมตัวไปทอนเงินให้กับลูกค้า

คือปืนในกระเป๋ามันลั่นใส่ตัวเขาเอง
คุณผู้ชมลองดูเนี่ยหงายหลังลงไปเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนเกือบแปดโมงเช้าวันที่ สิบเก้า กันยายนวันเสาร์นะคะ
ซึ่งเป็นอุบัติเหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้นกลางตลาดสะดาวเลยค่ะ
พ่อค้าขายหมูรายนี้ชื่อว่านายสุริยะชูสง
นะคะก็หลังจากที่ปืนลั่นใส่หน้าอกตัวเองแล้วเนี่ยเขาก็นอนหงาย
เลือดทะลักออกมาหายใจโรยรินอยู่ข้างฟุตปาดนะคะ
หน่วยกู้ชีพเทศบาลเมืองสะดาวก็ช่วยกันปั๊มหัวใจแล้วก็รีบส่งต่อไปยังโรงพยาบาลสะดาว
แต่สุดท้ายนายสุริยะก็เสียชีวิตจากบาดแผลที่ถูกกระสุนปืนยิงเข้าเหนือราวนมด้านขวาค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยก็บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ทั้งหมดนะคะ
ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเขาเล่าบอกว่าตอนแรกได้ยินเสียงปืนดังปั้ง
ยังคิดอยู่เลยว่าสงสัยรถคันไหนยางระเบิดหรือเปล่า
แต่สักพักหนึ่งมีคนตะโกนลั่นขึ้นมาเลยค่ะว่ามีคนถูกยิง
แล้วก็เห็นนายสุริยะนอนเจ็บอยู่ริมถนน
แล้วก็มารู้อีกทีนึงว่าเป็นเหตุการณ์ปืนลั่นนะคะ
คนที่ตกใจที่สุดก็น่าจะเป็นลูกค้าเป็นผู้หญิงที่จะมาซื้อเนื้อหมูอะค่ะ

ตำรวจสพสะดาวคาดว่า กระเป๋าสะพายใส่เงินของนายสุริยะเนี่ยคงจะมีปืนอยู่ด้านใน

ทีนี้จังหวะโน้มตัวขยับตัวค่ะมันอาจจะมีอะไรเข้าไปขัด
หรือว่ามันจะด้วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันทำให้ปืนมันลั่นออกมานะคะ
หรือกระเป๋าสะพายอาจจะไปกระแทกกับขอบรถซาเล้ง

เพราะว่าอาวุธปืนก็เจอพบตกอยู่บนรถซาเล้งนะคะเนี่ย

แล้วก็มีรอยกระสุนทะลุซองปืนออกมาเป็นรูหนึ่งนัดด้วย
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเก้าก็เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วนะคะ
แล้วก็นำกระสุนที่ฝังอยู่ที่หน้าอกนายสุริยะไปเปรียบเทียบด้วย
ว่าเป็นลูกกระสุนจากปืนกระบอกเดียวกันที่เจอในรถซาเล้งไหมค่ะ